พาย้อนเวลากลับไป ยี่สิบ ปีก่อนหน้านี้
ถ้าเป็นพี่ป้านาอาคงทันหนูน้องอาจจะไม่ทันนะคะ
แต่ว่าดาราท่านนี้คืออดีตนางเอกดังเลยนะคุณผู้ชม
พี่ดาชดาพรรัตนากรนั่นเองค่ะ

ผลงานแบบดังศีรษะมารไง

คุณปีที่แบบว่าคอขาดคุณผู้ชมคือดังมากค่ะ
มาวันนี้ค่ะพี่ดาในวัยสี่สิบเก้าปีแล้วนะ

โดยตอนนี้หันมาทำธุรกิจและทุ่มเทชีวิต
เพื่องานสาธารณกุศลเป็นหลักค่ะ
ล่าสุดค่ะได้ร่วมโครงการสู้ไปด้วยกันค่ะ
แล้วก็ขึ้นเวทีเสวนาเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
ปันกันอิ่มจากวิกฤตสู่โอกาสเกื้อกูลสังคมค่ะ

ที่ทำให้เธอหันมาหยิบยื่นความช่วยเหลือแก่คนเดือดร้อน
แล้วก็ยืนยันนะว่าพี่ไม่ได้ตกอาบนะ
มีคนติดต่อมาละครมาเยอะอยู่
แต่ยังไม่เล่นเพราะรอเลือกบทอยู่นะคะคุณผู้ชม เราจะ บริจาคอาหารให้กับทีมแพทย์พยาบาลก่อนเพราะเป็นตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นด่านหน้าที่ขาดการดูแล รู้สึกเหมือนจะแบบสเปะสปะเนาะเรายังไม่ ค่ะ
เคยเจอวิกฤตแบบนี้เนาะมันก็เลยเหมือนกับว่าไม่
จะดูแลใครก่อนอะใช้เงินดานี่แหละเป็นตัวตั้ง คือเอาลูกน้องทั้งหมดที่ตกงานด้วย กันเนี่ยนะคะมาเริ่มต้นทำอาหารค่ะ ใช่ เพื่อแค่ให้เขามีอะไรทำวันนั้นเงินมันเริ่มหมดละ เหลือชุมชนหนึ่งมาขอ แต่ว่าเงินไม่พอ
ดาก็ใช้วิธีการสกรีนเสื้อเนี่ยเลย สู้ไปด้วยกันก็คือเป็นเป็นเสื้อทีมดาอยู่แล้วอะค่ะ
ขาย ดาขายเลย ขายเสื้อ ประกาศขาย ขายเท่าที่ต้องการใช้เงิน
และดาก็เอาเงินนะแปลงร่างไปเป็นข้าวสารน้ำมันน้ำปลา
ในการที่จะเอาลงสู่ชุมชน ค่ะก็ช่วยเหลือสังคมจริงๆนะคะพี่ดา
ตบมือให้เลยนะคะปรบมือให้ยังสวยอยู่เลยเนาะสวยจากภายในด้วย
เป็นนางเอกตัวจริงเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม